ก็จะอยากให้ทำความรู้จักกับตัวเลขยอด นิยมในเรื่องของเลขนำโชค นะคะค่ะ อืม
แบบสามตัวของชาวจีน
ทำไมชาวจีนถึงได้นิยมเลขตัวนี้เหลือเกิน
ถ้าเราเอ่ยขึ้นมาอย่างนี้บางท่านที่ชอบเลขกลุ่มนี้อยู่แล้ว

ค่ะ นั่นก็คือยาโหลฟัด
ยาโลฟัสแน่
มีเป็นตัวเลขภาษาไทยที่เราฟังแล้วเข้าใจไหม
ตัวเลขก็คือ หนึ่งหกแปดค่ะ อะไรคะ เป็นเลขมงคลยอดนิยม ของชาวจีน
นี่เพิ่งกลับมาจากฮ่องกงนะอาจารย์แต่ว่าเห็นคนเขาพูดเลขหนึ่งกับแปดเยอะมาก
โดยเฉพาะชาวฮ่องกง สิงคโปร์ไต้หวัน หรือว่าคนจีนที่อาศัยอยู่รอบโลกเนี่ยค่ะ ครับ
จะยังไงก็ต้องเป็นเลขนี้แหละที่ถือว่าเป็นเลขนำโชคที่สุดในชีวิตของเขาอะนะคะ
ซึ่งเราก็มาอธิบายกันนิดนึงว่าทำไมเลขนี้ถึงต้องยอดนิยมและอยู่ใน จิตใจของชาวจีน ขนาดนี้ค่ะยังไง อืม

เลขหนึ่งค่ะความหมายในตำราจีน
แต่ว่าหนึ่งเดียวทุกวัน
แล้วหกนะคะ ก็คือแปลว่าทาง ทาง
พอแปดหมายถึงรวย

โอ้โห ไม่มีทางอื่นเลย

แล้วถ้าเกิดว่าเป็นเลขตัวใดตัวหนึ่งล่ะคะอาจารย์
ก็เลขตัวใดตัวหนึ่ง ก็จะได้ความรู้สึกแค่หนึ่งเดียว ค่ะ อ๋
อย่างหนึ่งก็จะได้แค่เป็นเรื่องของหนึ่งเดียว
หกก็เป็นเรื่องของยานพาหนะถนนหนทาง

ดังนั้นค่ะนี่พอแปดก็เป็นเรื่องรวย
ก็เลยมาโด่งดังในเรื่องของทะเบียนรถก่อน
เพราะว่าเขาคิดว่าถ้าได้ขับยานพาหนะที่มีตัวเลขทะเบียนนี้
ไปทางไหนก็คือยังไงก็ รวยอะ รวยทางเดียวจะเลขกลับกันก็ได้ยังไงก็ได้ เหรอคะอาจารย์ต้องเป็นหนึ่งหกแปดเท่านั้น เป็น แปดหกหนึ่งก็ไม่แรงขนาดนี้ ไม่ ต้องเลขนี้ค่ะจะแรงที่สุด ใช่ ค่ะ ใช่หกแปดก็พอได้หก ต้องหนึ่งหกแปด
ที่เราเคยเล่นกันบ่อยว่าล่ำซำ แล้วเลขนี้เหมาะกับคนทำงานยังไงคะอาจารย์?
เอาตรงๆ เนื่องจากเป็นความนิยมของชาวจีนของศาสตร์จีน ค่ะ
คือใครที่ชอบเลขกลุ่มนี้และมั่นใจว่า

เพราะว่าความที่คุณมั่นใจแล้วเนี่ย

แล้วก็จะมั่นใจในทุกอย่างที่คุณทำ

ที่ขอพูดเด่นเลยก็มีแปด

อันนี้คำแปลก็คือรวยรวย

แล้วก็จะมี สามหกแปด อันนี้อ่านว่า

ก็แปลว่าเกิดมารวยอีก

ก็จะมี สามสองแปดแปดช่างอี้ฝัดฝัดแน่ ครับ
อันนี้ก็เป็นเรื่องของการค้าขายรุ่งเรืองค่ะ
แล้วอีก สอง ตัวเลข เก้าสองแปด ก็คือ

แล้วก็เลขอีกหนึ่งคู่สุดท้ายก็คือ สองแปด ก็คือ

อาจารย์ได้ชื่นชอบเกี่ยวกับศาสตร์ตัวเลขทางจีนก็เนี่ย

เป็นกลุ่มตัวเลขที่เลือกใช้กันมากนะคะ
เอาล่ะไปดูตัวเลขที่คุณผู้ชมทางบ้านส่งมากันหน่อยนะคะวันนี้

เป็นเพศรัชกรนะคะอาจารย์ปอ
เลขเจ็ดตัวหลังก็คือ สอง เจ็ด แปด หก ศูนย์ แปด สี่ ค่ะ

แต่ว่าเปิดมาด้วยเลขของการมีเงินหมุน

คือถ้าเป็นคนมีฐานะหน่อยก็จะเป็นลักษณะหมุ

แล้วตามด้วยเจ็ดแปดเนี่ยมีเงินเข้าจริงนะคะ
เงินก้อนใหญ่เข้าเรื่อยแต่ก็ออกเหมือนกัน
คุณเป็นคนที่มีเงินเข้าตลอด
แต่ว่าเงินนี้เข้าแล้วออก
แล้วแถมคุณยังเป็นคนที่ชอบซื้อข้าวของติดแบรนด์ แบรนด์ดี
ค่ะ แต่ชีวิตนี้จะไม่ค่อยดีตรงที่ว่าทำอะไรมักจะโดนเรื่องของคดีความ ไปค้ำประกันใครหรือว่าไปสนับอืม อ้าว

เงินเข้าก็เก็บไม่อยู่แถมมีรงมีเรื่องรออยู่อีก

ถ้าเกิดเปลี่ยนได้ก็ควรเปลี่ยนนะคะเบอร์นี้นะเบอร์ต่อไปเลยค่ะ
เบอร์ต่อไปนะครับคุณคณิสรนะครับ
หมายเลขที่จะขึ้นมาแล้วก็ให้อาจารย์ปอนั้นได้ดูก็มีหก

อาชีพไม่บอกใช่ไหมคะ อาชีพธุรกิจส่วนตัว

ตรงนี้นะคะ เบอร์ที่โชว์ขึ้นมา ธุรกิจส่วนตัวครับ

แทบจะไม่ต้องกังวลอะไรกับตรงนี้เลย
คือใช้ต่อไปได้ นะคะ รอดค่ะ เบอร์ นี้รอดค่ะ

เข้าจากความมีเสน่ห์ของตัวเองด้วย

แล้วก็เป็นคนที่รู้จักปล่อยวางอะไรดีมาก

แล้วเป็นคนที่ช่างพูดช่างเจรจา
ให้ธุรกิจตัวเองได้ดีอีกด้วย
ตบท้ายด้วยเป็นคนมีโชคลาภ

โชคลาภด้วย เก้าสามหก มาเป็น สามตัวติด เบอร์นี้คือดีมากนะคะ ถ้าถามว่า เบอร์นี้คือดีมากเลย

ถ้าวันหนึ่งที่เรามีลูกน้องจำนวนมากขึ้นมาเนี่ยตรงนี้จะขาดบารมีในการคุม
ลูกน้อง แต่ถ้าเรายังอยู่ตัวคนเดียวหรือมีลูกน้องคนสองคนที่เราคุมได้เนี่ยเบอร์นี้ดีเลย

ขอได้ไหม ไม่ได้ ของใครอย่างนี้ขอกันไม่ได้นะคะ ขอกันไม่ได้

จะมีกิจกรรมไปพบกับแฟนด้วยใช่ไหมคะ

แล้วเนี่ยเตรียมตัวเลยนะคะเตรียมตัว

นะคะวันที่ สิบเก้า สิงหาคม
ใช่ค่ะรวมไปถึงถ้าเกิดติดตามรายละเอียดต่าง
ก็ติดตามทางช่องโซเชียลมีเดียของอาจารย์ปอได้ด้วย
วันนี้ขอบคุณอาจารย์ปอค่ะ ขอบคุณนะครับอาจารย์ปอครับ